คุณผู้ชมค่ะจากสาวเกรสสุดแซ่บนะคะ
บอกเลยนาทีนี้อีกหนึ่งคน
แรงไม่แพ้กันต้องยกให้เธอเลย

พี่แจ๊คชอบมากเลยน้องกรีนอัศดาพร

คือละครเรื่องนี้ชื่อกระเช้าสีดา

เพราะว่าตัวร้ายของยายกินร้ายมาก
ฉันอยากจะตบบ้างฉันไม่ไหวจริง

คือเมื่อวานเนี่ยถ้าพี่แจ๊คไปเจอในงาน

หรือว่าน้องกรีนอัศดาพรค่ะเจอปุ๊บถามเลย

ไม่กลัวคนเอาเปลือกทุเรียนมาฟาดหรือยังไงเออ
สาวกรีนบอกคุณพี่คะไม่หวั่นค่ะ

คุณผู้ชมนะถือว่าเป็นความภูมิใจเพราะ
แสดงว่าคนอินละครแสดงได้ดี

มีแต่แบบว่าเออคนทักทายบอกว่าเออนี่น้องกรีนใช่ไหม

คนอาจจะแบบว่าอาจจะด่ากันเยอะในทวิตเตอร์หรือว่าแบบในโซเชียล
ค่ะแต่ว่ากินไปเดินตลาดใช่ไหมหรือว่าสมมุติเราเดินตลาดแถวบ้าน
หรือว่าเรามาเดินห้างอย่างนี้ก็คือคือคนจะบอกอุ๊ยลำน้ำเล่นดีมาก
แต่ไม่มีใครเอาเปลือกทุเรียนมาตบกินนะไม่มีไม่มีไม่มีนะคะ
คือในโซเชียลค่อนข้างจะรุนแรงแบบว่าเยอะมาก
อย่างเช่นแบบถ่ายรูปแล้วแบบมีฝ่าเท้าทาบหน้ากินยังมีนะทุกคนจริง
ทุกคนถามเยอะมากว่าจุดจบของลำนำเป็นยังไงเวลากินไลฟ์
คนก็ถามว่าอยากรู้จุดจบจังเลยอย่างนี้คือเราก็ไม่อยากสปอยไง
แต่ว่าแบบบอกได้เลยว่าสะใจจริง
จริงสัมภาษณ์แฟนละครตัวจริงยังไงคะรู้สึกเนี่ย
เอาภาพนี้เอาฟีดเอาไว้เลยนะคะตอนที่นางยิ้มแบบนี้ค่ะ
ยิ้มเหมือนแบบโทษเหมือนกวนอะยิ่งในเรื่องเวลาเดินไปหาคุณนุ่นวรนุชน่ะ
คนอะไรแบบดิฉันเกลียดแบบเกลียดละครนะไม่ได้เกลียดน้องจริงๆ
จนที่ฉันไม่กล้าดูละครเลยแล้วก็เปิดมาดูไทยรัฐนิวโชว์มันเลิศ
นี่อันนี้ตัวอย่างหนึ่งของคนอินละครมากมาย
ฉันอินมากจริงคุณผู้ชมอย่าว่าน้อง